เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวตลิ่งชันกรุงเทพคือมีเจ้าของร้านเสริมสวยคนหนึ่ง
เขาเช่าตึกอยู่แถวนี้นี่แหละนี่ฮะ คือย้อนกลับมาเนี่ย
ขับรถมาพุ่งชนรถของเจ้าของหอค่ะอ่าที่เขามาเช่าชั้นสามเนี่ย
เป็นร้านเสริมสวยอยู่ แล้วก็ชนอีกคันหนึ่งด้วย
นี่ชนสองคันเลยทีแรกคิดว่าจะถอยกลับไปแล้วนะฮะ
โดยสาเหตุเนี่ยคนที่เป็นเจ้าของร้านเสริมสวย
คนนี้ที่ขับรถคันนี้พุ่งมาชนเนี่ยนะฮะบอกว่าไอ้รถคันแรกที่จอดอยู่
มันเป็นรถสีแดงนะเป็นรถตู้ของทางเจ้าของที่พักเขา
ที่เขาให้เช่าทำร้านเสริมสวยอยู่ซึ่งมันเป็นสีการกินีของเธอ
ไม่ถูกฉลก ไม่ควรจะจอดตรงนี้ ไม่ถูกฉลก
แต่ว่าชาวบ้านแถวนี้บอกโอ้โหเขาจอดมาเป็นสิบปีแล้ว
แล้วสีขาวเกี่ยวอะไรคะ นั่นน่ะสิอาจจะโมโหต่อเนื่อง
แต่เจ้าของเจ้าของเขาจอดมาเป็นสิบปีแล้วใช่ไหม
เหตุผลที่ฟังไม่ขึ้นหรอกค่ะว่ารถสีไม่ถูกฉลกมาจอดตรงนี้ไม่ได้
แล้วไปชนเขาอะ นี่ฮะแล้วคุณเพิ่งมาเช่าอยู่สักประมาณสามปี
ค่ะ อ่าตอนนี้จะหมดสัญญาเช่าก่อนจะหมดสัญญาเช่า
ก่อนจะมาขับรถชนรถเขาเนี่ยนะฮะ คือทุบห้องที่ตัวเองเช่าทำร้านเสริมสวยเนี่ย
ทำลายพังหมดเลยนี่เขายังตามตัวกันอยู่นะครับ
จะมาชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกได้นะครับว่ามันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะฮะ
นี่เป็นกล้องวงจรปิดสิบเก้ากันยายนช่วงสี่ทุ่มนะครับในซอยสวนผักซอยสิบห้าที่ตลิ่งชันครับ
ทุกผู้ชมครับ วันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ไปคุยกับชาวบ้านในพื้นที่นะฮะคือเจ้าของร้านเสริมสวยเนี่ย
ร้านเขาปิดแล้วนะมีป้ายปิดอยู่ที่หน้าร้านนะฮะ
ส่วนรถสีแดงของเจ้าของหอเนี่ยเขาก็ยังจอดอยู่นะครับ
มีรถอีกคันหนึ่งที่เสียหายด้วยนะฮะชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าตอนเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงดังมากเหมือนเสียงรถชนนี่แหละนะ
ก็ไปดูกันก็เห็นรถของสมมุติว่าชื่อคุณสาก็แล้วกัน
นะเจ้าของร้านเสริมสวยที่เป็นช่างเสริมสวยอยู่สักสามสิบอะ
เป็นผู้เช่าอาคารพาณิชย์สามชั้นเปิดร้านเสริมสวยอยู่
ขับพุ่งชนรถของเจ้าของบ้านเช่า จนเสียหาย คือ คุณสาเนี่ย
เจ้าของบ้านเช่าเขามีปากเสียงกันเรื่องรถตู้สีแดงกันมานานแล้ว
เพราะว่าสาเนี่ยมาเช่าอาคารเปิดร้านเสริมสวย
แต่บอกว่าเนี่ยไปดูหมอมานะหมอดูเขาทักว่า
รถสีแดงของเจ้าของบ้านเช่าที่จอดคาอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นการกินีอืม
ให้เอาออกหน่อยได้ไหมแต่เจ้าของที่พักที่เป็นเจ้าของบ้านเช่า
เขาไม่ให้ออกให้เขาบอกเขาจอดมาเป็นสิบปีแล้วนะ
ก็มีปากเสียงกันเรื่อยมานะครับจนกระทั่งสิ้นเดือนกันยายนนี้
ร้านเสริมสวยของสาจะหมดสัญญา ก่อนจะออกไปเนี่ยโอ้โหสาเนี่ย ค่ะ
ทุบทำลายที่ร้านเนี่ยพังไปหมดนะครับแล้วก็ย้อนกลับมา
มาขับรถพุ่งชนใส่แบบนี้ก่อนหน้านี้ยังเคยไปก่อเหตุทำลายทรัพย์สิน
ของเจ้าของบ้านซึ่งเขาเปิดที่บ้านเขาเป็นร้านขายกะหรี่ปั๊บด้วย
ตอนนั้นยังมีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะฮะ คือเนี่ยฮะแล้วก็มาก่อเหตุตรงนี้อีกนะครับ
เดี๋ยวฟังหน่อยนะฮะสำหรับชาวบ้านที่เราไปคุยด้วยนี่ตรงนี้
นี่ตรงเป็น เขาชอบไปนั่งดูหมอพอเขาไปดูหมอมาเสร็จหมอทัก
เพราะว่ามันมีรถยนต์มันมีรถยนต์อยู่คันหนึ่งสีแดงอะ
ซึ่งจอดไว้อยู่ประมาณใกล้ประตูทางเข้าหลังบ้านเขาเนี่ย
ซึ่งเขาบอกว่ามันบังฮวงจุ้ยเขาไม่ดีนะ
ให้เขาไปเอาออกได้ไหมว่าอย่างงี้พอเขาไปดูหมอเสร็จกลับมา
เขาก็มาคุยกับทางเจ้าของบ้านเช่าอะค่ะทางเจ้าของบ้านอะ
เขาก็มีสิทธิ์ที่จะจอดตรงไหนไหมซึ่งเขาเคยจอดน่ะ

เขาก็ไม่ถอยที่จะไปจอดที่อื่นเขาก็ยังจอดที่เก่า
ด้วยความสะสมเข้ามานานเท่าที่เรามองดู
เขาก็คงจะเกิดเกิดความที่ว่ากดดันอะไรหลายอย่างจบจังหวะ
จบจังหวะกับว่า สัญญาเช่าก็ใกล้ใกล้จะหลุดลงแล้ว
เขาก็เลย เกิดบันดาลโทษะนะคะ
สีแดงจอดข้างๆบ้านเขา นะเดี๋ยว
ก็เอาก้อนหินมาทุบ นั่นแหละก้อนหินทุบ แล้วก็ไปลงพักลงอะไรกัน
วันที่เกิดเหตุนั้นแกเอาไอ้ก้อนหินไปทุบรถ รถสีแดง
รถสีแดงเสร็จทีนี้แกก็ไปกระชากผม
กระชากผมไป ป้าคนที่ทอดกะหรี่ปั๊บอะ ทะเลาะกัน
ตู้เขาโยนไปหมด คนมองกันสองข้าง
แต่ถ้ามานับเวลานี่อันนี้เป็นตรงร้านกะหรี่ปั๊บเขานะฮะ
คือมันก็แหมก็น่าจะทำได้สักปีนึง
คือความจริงไม่เกี่ยวสถานการณ์นี้ก็โดนกันทั่วหน้า
ไม่ใช่แค่ร้านเสริมสวยของเธอนะครับ
ตามข้อมูลเนี่ยบอกว่าตำรวจกำลังติดตามตัวนะครับสำหรับหญิงสาวที่ก่อเหตุ
ชาวบ้านบอกว่าเท่าที่ทราบหญิงสาวคนนี้เขาเป็นคนจังหวัดสะแก้ว
อันนี้เป็นภาพล่าสุดของตอนกลางคืนหลังจากที่ก่อเหตุกลางวันกลางคืน
ก็ขับรถมาชนเขาแล้วตอนนี้ยังตามตัวกันไม่เจอ
อ้าวเผื่อคุณสาอยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมก็บอกมาได้นะฮะ
แต่ทางที่ดีเนี่ยลองติดต่อเจ้าของบ้านเจ้าของรถหรือไปพบตำรวจก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าแบบนี้เนี่ยคุณต้องชดใช้ค่าเสียหายเขานะคะ
ประกันไม่รับผิดชอบคุณตั้งใจไปชนเขาขนาดเนี้ย